เชฟกระทะหล่อ

มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะกับเชฟกระทะหล่อของเรา
เชฟเอ๋ของเราวันนี้นี่ก็อย่างที่บอกว่าเนรมิตนะคะ
เมนูนี้เป็นเมนูสุดแซ่บดีสำหรับคนทุกวัย

ช่วงที่แล้วนะคะเราได้ทอดไก่ไว้เรียบร้อยแล้ว
สีเหลืองสวยมาก
แต่ตอนนี้เราต้องทำอะไรต่อคะเชฟ

และสำหรับส่วนผสมในการคั่วสมุนไพรรสเด็ด

น้ำตาลปี๊บ ซอสถั่วเหลือง ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก
น้ำพริกเผา น้ำมันหอย กระเทียม ตะไคร้ และองุ่นค่ะ
เริ่มเลยค่ะ

โอเคมา แล้วให้แม่ เดี๋ยวให้มันร้อนก่อนครับ
เดี๋ยวเราจะใส่ตะไคร้ลงไปก่อน
ถึงจะใส่กระเทียมเพราะว่ากระเทียมมันจะไหม้ง่าย
นี่ต้องบอกว่าตะไคร้นี่นะคะในการ ซอยเล็ก ใช่
เล็กมาก อ่าเราซอยบางๆไว้ อ่าแล้วเราก็จะใส่ไป
ต้องไม่ต้องรอน้ำมันร้อนใช่ไหม เริ่มร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้วนี่
ใส่ไปเลย อุ้ยใส่ไม่เยอะมากไม่ต้องเยอะมากนะฮะนี่
ถ้ามุติว่าชอบเยอะเราใส่เยอะได้นะครับอันนี้ผมทำแค่สำหรับแค่ปีกไก่
แปดชิ้นเองมันน้อยใช่ผมก็เลยทำแค่ตรงนี้พอ ค่ะนี่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ แหมเริ่มได้กลิ่นตะไคร้ มาต่อมาตามด้วยกระเทียม

เราเริ่มใส่ไปได้เลยครับเพราะว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพอเวลามันเริ่ม
นึกว่าขาไก่ นึกว่าใครเอาขาไก่ลงไปทอด

แต่นางชอบกระเทียมเรารู้ เชฟ อ่า

อ่าตอนนี้ปรุงรสเนอะเราก็เริ่มทยอย ใส่ไปได้เลย อืม

อุ้ยดูดีอะ

สักหนึ่งช้อน
โอเคแล้วเราก็ใส่ซอสพริกครับอันนี้ชอบเผ็ด
ถ้าเกิดชอบเผ็ดใส่เพิ่มได้ ช้อนครึ่ง เชฟบอก ไหมครับ
กลิ่นหอมแล้ว เชฟไม่ต้องถามคุณแม่แล้วนะ
เพราะว่าถามสองรอบแล้วแม่บอกว่าชอบ อันนี้เชฟใส่ช้อนเดียวเหรอคะ?
ประมาณช้อนหนึ่งครับอันนี้ทำตามสูตรผมเป๊ะเลยเนี่ย
กลัวพลาด น้ำมันหอยครับ อา ทางไหนเราไปทางนั้นค่ะ

มาหนึ่งช้อนชาเนอะใส่ไป น้ำมันหอยหนึ่งช้อนชา แล้วก็เพิ่มรสเค็มนะครับ
ตอนที่เราใส่ไปเนี่ยทุกอย่างเป็นรสชาติหวานหมดเลย
แม่เดาถูกอีกแล้วอะ โอ้แม่อยู่มาป่านนี้แล้วอะลูก
เรียบร้อยแล้วเชฟ แล้วระหว่างนี้เราก็ชิมซอสของเราได้เลยครับ
ปิดมันก่อนครับปิดปิดเตาก่อนนิดนึงโอเค
ระหว่างที่เราชิมรสแล้วเรากลัวมันไหม้เราปิดเตาก่อนครับ
อืมแซ่บไหมครับ แซ่บไหมครับ นิดนึง แซ่บเนาะ
อร่อยนะ

เมื่อกี้เราบอกว่าเราปิดเตานะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ชิมรสเนอะมันจะได้ไม่ไหม้
อะตอนนี้ เราเปิดต่ออีกรอบนึงเพื่อที่ว่าเราจะเอาไก่ลงไปผัด เราเปิดต่อ
ใช้คำว่าผัดนะคะ ใช้ไฟเท่าไหร่เชฟ อ่าใช้
แปดร้อยพอครับ โอเค โอเค
ใส่ไก่ไปได้เลยครับทั้งหมดเลยโอเค ใส่ไก่ไปได้เลยครับทั้งหมดเลย
ไก่ยังกรอบอยู่เลยค่ะรู้สึกได้ เราต้องการให้กรอบใช่แล้วก็นี่ครับ
ที่ขาดไม่ได้ ครับ องุ่น เรา เราไม่ต้องหั่น หั่น
หั่นอะไรครับ ไม่ต้องเลยครับเราต้องการ องุ่นเราไม่ต้องหั่นองุ่น
ถ้าสมมุติว่าเราหั่นเนี่ยน้ำมันจะออกมาใช่ไหมครับเราก็จะใส่ไปเลยองุ่น
เราไม่อยากให้น้ำออกมาเดี๋ยวมันจะแฉะใช่ไหมเชฟ ถูกต้องครับ
อารมณ์เหมือนไอ้นี่เลยนะเหมือนทำแกงเขียวหวานแล้วก็ใส่พวกมะเขือ
คนเลยครับคนคนคนมา เชฟบอก หยุดพูดแล้วคนครับคนเลยครับเชฟ
เห็นไหมครับ อุ้ยดูดีอะ

ไก่เราจะเห็นว่าอ่า คุณแม่เคลือบแล้ว
นี้นะคะไก่ฉาบตะไคร้ผลไม้แซ่บของเราก็เสร็จเรียบ
พวกเรากัน เอางี้เริ่มต้นที่ความสวยงามก่อนดีกว่า
เชฟเต็มห้าค่ะ คือ ของเราเป็นจานหมุนนะเชฟ
คือของเราห้าแล้วของแม่ล่ะ ทำไมล่ะเชฟดูสิอันนั้นกองกองสุ่มๆยังอะไรก็ไม่รู้ ห้าเท่ากันครับ

เป็นไงคะเชฟ ไม่มีอะไรนอกเหนือจากคำว่าอร่อยมาก อร่อยมากครับ อร่อยมากอร่อยมาก

มากจริง ไม่เพราะว่าของเชฟอะคือเป็นสูตรของเชฟเป๊ะๆเนาะ เมื่อกี้
เมื่อกี้ผมถึงได้บอกนะครับว่าเราต้องชิมซอสก่อน อ่าเราก็ชิมเราก็ชิมเราก็ชิมเชฟคะ เราชิมเราชิมอร่อย เชฟของ
เรา คุณแม่แนะนำให้เอา ทาวเวอร์ทิชชู่เช็ดลิ้นค่ะ
เพราะรถเราดีจะได้ไม่ไปแปดเปื้อนของเขา

มาครับ ให้ผม ชิมอะไรเอ่ย นี่เอาอีกจาน ใหม่ เลยค่ะ เอาจานใหม่ไปเลยค่ะ เชฟแยก กันไป เลย เชฟจานใหม่อันนี้เลย
เชฟพูดเลย ดูความกรอบโอ้โหเชฟ ดูสิ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงกันหรือเปล่าคะคุณผู้ช
เห็นไหมมันนุ่มมากเลยจนมันแบบ
ร่อนออกมาจากกระดูกเลยอะค่ะแม่เนื้อเนี่ยของเราองุ่นอร่อย อืม หอมมากครับ อืม รสชาติเหมือนกันเลยอะครับ ฮะ เฮ้ยเหมือนมันจะเหมือนกันได้ยังไง

เหมือนกันเลยครับ คนละกระทะ ของเรา

เนาะชอบแบบตอนดูดอะ อ้าวมันจะแบบ ดูดอะไร
ตามข้อตามอะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ คุณต้องหยิบขึ้นมา
ต้องทานคู่กับข้าวเหนียวด้วยไหมครับ ไม่ใช่นะ เออเชฟถ้าเกิดทานกับข้าวเหนียวมันน่าจะเข้าไหม ได้

เหมือนกันครับใช่แต่เราต้องเอาไปคลุกแป้งดี

ว่าไม่งั้นแล้วเนื้อปลามันจะแตก ใช่ครับ

สิลูกจริงใจหน่อยค่ะ แม่ชิมกับองุ่นอร่อย อ๋อไม่อะแม่ไม่อยากเป็นโรคไต ทำไมอะ อาจจะเค็มก็ได้เพราะว่าลูกสองคน ไม่เค็ม เชฟบอกรสชาติเหมือนกันมาอะให้คะแนนเลยค่ะเชฟ โอเคสำหรับความอร่อย

ให้ห้าเท่ากัน นี่เป็นครั้งแรกเลยป่ะครับที่ผม
ครั้งแรก ที่มาเสมอกัน ได้เต็มแบบเสมอกันเลยอะ ครั้งแรกที่ได้อะ คือรสชาติมันเหมือนกันจริง ปรบมือรัวๆให้ทีมแม่บ้านของเราเลยล่ะค่ะสำหรับเมนูนี้
ที่ทั้งสองทีมทำคะแนนได้เท่ากันเป๊ะ และยังเป็นครั้งแรกที่เชฟเอ
สุดเฮียบของเราให้คะแนนทีมละสิบคะแนน
เนี้ยเอาใจไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เอาอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เมนูก็ง่ายมากเลย

ถ้าใครอยากไปทาน ฝีมือรสชาติของเชฟเอ๋ไปได้ที่ไหนคะ

อยู่ชื่อร้านด้านหน้าเลยใช่ไหม

ติดตามได้ที่เฟซบุ๊คค่ะ

กลับมาเจอกันใหม่นะคะที่เวลาดีแบบนี้

แซ่บ
ไก่ฉาบตะไคร้ผลไม้แซ่บ

เออมันไปได้อะไร ตอบตอบนี้แม่ไม่มีเหรอ ไม่มีแล้ว
แล้วไม่รู้เหรอว่าเชฟมาอยู่ฝั่งแม่ยังไง

แต่ยังไงเชฟเขาก็ยุติธรรมเชฟเอก